โอ้ยตายแล้ว ยังไงเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ยังไงเนี่ย ขอเป็นญาติธรรม มาโดยธรรม โอ้ยมายังไงครับ มาโดยธรรม มา อ๋อ

สารต่างๆครับ อ๋อแล้ว

บ